สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ อีซู

ดี แม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
กว่าจะจบรายการเนี่ยสี่ทุ่ม
ก็ไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ย แหมชุดสีขาวก็
แบบว่าต้องดูสำรวมหน่อยนึง อ่าสวัสดีนะครับ

คุณผู้ชมก็กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ

สนานในเครื่องแต่งกายที่ไม่เคยซ้ำ

กับการแข่งขันร้องเพลงที่ไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใคร
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้าน
มีเงินแจกให้ถ้าคุณร้องเพลงได้ครบสิบเพลง
ไม่ผิดเลย ล้านบาทครับ ไปเลยหยิบไปเลยค่ะหนึ่ง วันนี้ต้อนรับ
ทั้งห้าท่านด้วยนะคะคุณหนุ่ยคุณบันเจิดคุณเฉเอม

ทั้งห้าท่านนี้นะครับ
ก็เป็นผู้ที่มารอนะฮะที่จะขึ้นมารอ
องได้ให้ล้านบนนี้นะฮะยังอยู่ยังอยู่ ลุงถุย

ดังต้อนรับอนาคตคนที่จะได้
เงินล้านต่อไปค่ะลุงถุย ลุงถุยครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
สวัสดีครับ คุณขุยนะฮะ สวัสดีค่ะ เป็นการเต้นที่

ว่าชุดหนังคราวที่แล้วนี่เป็นเสื้อกั๊ก
ธรรมดา ครับเดี๋ยวนี้เอาเป็นเสื้อโต๊ด อันนี้ตลกตลอดเลยทีเนี้ย
คราวหน้าจะเป็นเสื้อเต็งก็ได้ เสื้อเต็ง อะไรนะฮะ ไม่ต้องหวัง
คราวหน้าเราเอาให้รอดคราวนี้ไปก่อนเถอะ นี่ ยังไม่ได้ร้องสักเพลงเลยแหม
กะจะอยู่ถึงคราวหน้า เป็นลางสัง ลางสังหรณ์เฮ้ย
แต่ว่าถ้าหอนได้ขนาดนี้ลุงถุยได้
มาว่าเก่งในการเรียนเสียงสัตว
ต่างๆ นอกจากแกจะฟาดแส้ได้ ยังมี
ความสามารถพิเศษอย่างอื่นอีก ครับ

ป๋องไปนะครับหมาอาจจะหิว เออคล้ายคล้ายคล้าย ลุงถุย

เหมือนหมามากเลยอะ

แบบครู เฮ้ยไปไป ไป เฮ้ย ลุงถุยอันนี้ชม
นะลุงถุยนี่หมาชัดเลยนะเนี่ยเมื่อกี้

คุณผุยคือแบบเฮ้ยออกมา

ต่างประเทศ เขามาเมืองนอก
ใหญ่หน่อย หนูขอฟังเสียงอันนี้หน่อยได้ไหม

เอาไก่ตัวเมียที่กำลังฟักไข่

ร้องนะ
กกกก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถามหน่อยถามหน่อยว่าแล้วทำไมหนูต้องเป็นไก่ให้ลุงถุยด้วย

ตัวเดียวยังไม่พอสมมุติเป็นแม่ไก่
ไข่เสร็จแล้ว เดินออกมา
เจอไอ้ด่างไอ้ด่างวิ่งมาพอดี

ทำไม่ได้หรอกชัวร์

ในหัวใจเธอ เชื่อไหมเราเออหากเธอหัว
ใจยังว่าง จะขอ

ของใจมีให้ดำด่าง

ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะฮาได้ขนาดนี้
ลุงขุย มีลูกไหมคะ

คนเดียวลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชาย

เอาลูกมาเล่นเหรอ

เราก็ไม่น่าเล่นใหญ่อย่างนี้นะ

เอ็นดูมารยาทดีนะคุณยิ้มอาสยามเนี่ยนะคะ
เคยมารายการเราด้วยช่วงร้องได้ให้บุญคุณป่าจำได้ไหม
ช่วงสงกราน เอ็นดูเอามีเพลงอะไรบ้างเพลงลูกสาว

เลือกคนไหนใจก็เจ็บ แฟนฉันขยันนอกใจ อ่า อ่า
คนโสดโปรดทราบเบื่อคนทวงตังค์
เพลงแรกเนี่ยจีบได้แฟนตาย

ความสามารถเยอะมากแต่เรื่องร้องเพลงเนี่ยไหวไหม
บางทีบางทีอาจจะเก่งอย่างอื่นแต่เรื่องนี้
แม่มันแบบมันก็เต็มที่

ตอนนี้ห้ามตลกแล้วนะครับ
พร้อมไหม หรือไม่พร้อมกลับไปก่อนลงไปก่อนดีกว่า หรือยังไง พร้อม เมื่อเขา

เพลงที่เพิ่งเปิดไปเมื่อสักครู่นี้
ในชีวิตนี้เคยได้ยินมาบ้างไหม

ได้ยิน บ่อยด้วย เคยร้องไหมคะคุณลุง ก็ก็เคยร้องครับบางทีมีคาราโอเกะก็ไปร้อง เพลงนี้
คิดว่าร้องได้ไหม อ่าร้องได้วัวจะจบหรือเปล่าไม่รู้จะคิด
เป็นห่วงคุณป่าเป็นห่วงนี่ถ้ายังไม่ต้องถามข้างล่างหรอกถามหนูนะหนูว่าแผ่นป้ายเนี่ย
คุณหนุ่ยครับคิดว่าคุณถุยเนี่ย

แกควรเดินค่ะไม่ว่า
ว่าใช้ตัวช่วยแน่นอนใช้แน่นอน

คิดว่าใช้กับทุกคนคุณบันเจิดยังไงฮะ
น่าจะใช้นะครับป้ายหนึ่ง

แต่แต่ว่าอย่างที่เขาบอกว่ากลัวจะร้องไม่จบเพลง

คุณถุยครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

นี่เป็นเพลงแรกของลุงถุยและลุงถุยตัดสินใจ
จะใช้ตัวช่วยว่าแต่จะใช้กี่ตัวช่วย
เดี๋ยวมาลุ้นกัน หนึ่งถึงหกนะครับ

หนึ่งถึงหก แผ่นไหนฮะ สาม แผ่นสามครับ

ในใจเนี่ยอยากได้อะไรหกป้ายเนี่ย

ตัวช่วยนะครับของคุณถุยนะครับ

ได้ฟังเพลงต้นฉบับครับ

ถุยก็ยังมีความแบบว่าไม่มั่นใจ

ก็ให้เปิดได้อีกนะคะ

หรือว่ามันไม่ไหวจริง

ถ้าเกิดว่าจะต้องร้องจริงเผื่อเจอข้ามไปเลยก็ข้ามไปเลย
แต่เวลาจะข้ามอะไรก็อยากให้ตังค์ติดมือไว้บ้างครับ

คือถ้าข้ามเนี่ยได้แน่นอนห้าพัน

แต่แต่ถ้าอันนี้เนี่ยฟังได้หนึ่งท่อน

ก็ไม่ต้องเปิดอีกแต่ถ้าฟังแล้ว

ต่อได้ทีนี้มีเราคนเดียวล่ะนะ
เราเราเนี่ยเราตรงเนี้ยเราเราคนเดียว

น้ำใจอะไรสักนิดได้ไหมครับ น้ำใจอะไรคะ

กินน้ำแล้วเนี่ยคอแห้ง

บังไว้ก่อนเรียบร้อย

โอ้อย่าพูดหนูหิวข้าวแล้ว

เดี๋ยวค่อยมาฟังแล้วเลือกแผ่นต่อไปเลย
ตกลงจะใช้ต่อหรือไม่ใช้ครับ

ใช้แล้วเลือกให้ดี

เบอร์๕

อยากรู้ไหมว่าทำไมถึงเลือกเบอร์ห้า

ประหยัดไฟ ประหยัดไฟประหยัดไฟ
ตัวช่วยของคุณถุยนะครับ

ตอนนี้ลุงถุยข้ามเพลงแรกไปแล้ว

ไม่น่าภูมิใจ ภูมิใจ

มีนักร้องที่รูปหล่อที่สาวสวยเสียงดีร้องเก่งกว่าคุณถุยอีกเป็น๑๐
ยี่สิบคนเพลงที่หนึ่งเขายังไม่ผ่านเลยใช่

นี่แหละทั้งภูมิใจภูมิใจ

ลุงภูมิใจลุงไม่ได้ภูมิใจคนเดียว
หลังกล้องตรงนู้นตอนนี้ยิ้มอาสยามดูอยู่น้ำตาไหลพราก เนี่ยคุณ
เมื่อกี้พูดว่าเล่นใช่ไหม
เล่นนะ เล่น เอาเล่นก็เล่น ไปฝึก

ที่รู้ว่าหนทางข้างหน้านั้นมืดสนิท